ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจ
ในโอ้โหไทยแลนด์
อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี
เป็นอำเภอที่เต็มไปด้วยป่าเขาและสายน้ำ
เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติจริงครับ

ที่เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติหลายแห่งติดติดกัน

ยังมีเรื่องของสถานที่เร้นลับ
และพลังศรัทธาซ่อนอยู่ที่นี่ด้วยครับ
และตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่
จุดลงเรือบ้านท่าแพรนะครับ

หรือในนามเดิมคือเขื่อนเขาแหลมนั่นเองนะครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปยัง
สถานที่อันซีนอีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี

เราไม่สามารถขับรถเข้าไปถึง

ใช้เวลาคร่าวๆน่าจะราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะฮะ

และที่สำคัญเลยก็ยังมีเรื่องราวของ

เป็นหมู่บ้านของชาวไทยเชื้อสายกะเหลี่ยง

เนื่องจากถนนหนทางถูกน้ำท่วมหมดแล้วจากการสร้างเขื่อน
เดินทางยากลำบากขนาดนี้ แต่คนก็ยังดั้นด้นเดินทางไปเพราะอะไร
กัน นั่นก็คือ เจดีย์พระธาตุโบอ่องครับ
หลังจากออกจากจุดลงเรือบ้านท่าแพมาได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ
เราก็จะมาถึงบริเวณจุดนี้ที่ด้านหลังผมออกไป
ไม่รู้ว่าในกล้องคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับ
เป็นหมู่บ้านที่ผมพูดถึงนั่นก็คือหมู่บ้านโบอ่องนั่นเอง
สำหรับเรือให้บริการมาที่บ้านโบอ่อง
ก็มีหลายเจ้าหลายขนาดนะครับ
ติดต่อกันได้ที่บ้านท่าแพร

และการใช้เวลาอยู่ที่นี่ให้ดีครับ
ช่วงกลางวันก็ร้อนใช้เล่น
ส่วนถ้าต้องนั่งเรือกลับตอนค่ำก็อันตรายครับ
เพราะในเขื่อนที่มีผืนน้ำกว้างใหญ่ก็มืดเอาเรื่องเลยล่ะครับ
เมื่อมาถึงแล้วก็ต้องหาคนนำทางที่พอจะบอกเล่าเรื่องราวของพระธาตุโบอ่อง
และหมู่บ้านแห่งนี้กันสักหน่อยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้ผมก็อยู่กับคนเก่าคนแก่ของหมู่บ้านโบอ่องนี่เลยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นคนบุกเบิกเลยก็ได้
กับคุณแม่ซอสวัสดีครับคุณแม่ซอ
อยากจะถามแม่ซอหน่อยครับว่าที่หมู่บ้านโบอ่องเนี่ย
เขาผมได้ยินมาว่าเขาตัดขาดจาก สังคมภายนอก
คือถนนเข้ามาไม่ถึงจะมาที่นี่ได้นี่ต้องมาทางเรือเท่านั้นจริงไหม

เพราะว่ามันเป็นน้ำไงต้องเข้ามาในหมู่บ้านบัวอองนี้ต้องนั่งเรือมาอย่างเดียว

อยู่มาตั้งแต่เด็กๆนู่นแหละ เมื่อก่อนนี่น้ำยังไม่ท่วมมันอยู่ข้างนอก

อยู่ข้างนอกก็เลยน้ำท่วมก็ย้ายมาอยู่ในบ่อ
น้ำท่วมอ๋อน้ำท่วมเพราะสร้างเขื่อนใช่ไหม
ก็เลยท่วม ถนนเส้นนั้นที่ออกไปข้างนอก น้ำท่วมจ้ะ
ก็เลยทำให้บ้านบัวอ่องเนี่ยถูกเหมือนถูกตัดขาด ตัด
ค่ะ คือพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยเขามีเรื่องราวของความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือพระธาตุ พระธาตุ
เขาบอกว่ามีมาตั้งแต่สมัยก่อนที่มีบ้านโบอ่องอีกนะครับ ย้อนไปนานมาก
คือคนรุ่นแรกที่เข้ามาโบออกเนี่ยเขาก็เห็นพระธาตุนี้อยู่แล้ว

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านบัวอ่องที่นี่
แม่ซอบอกว่ามาขออะไรเนี่ยได้หมด

แต่ลูกยังได้ขอใครไม่มีลูกขอลูกได้

ตอนนี้อยากไปแล้วแม่ซอพาไปดูพระธาตุบัวอ่องหน่อยนะครับ จ้ะ

ฟังแม่ซอเล่าถึงพระธาตุโบอ่องแล้ว
ก็สัมผัสได้ถึงความเคารพสัทธาอย่างแท้จริงครับ
ชักอยากจะเห็นพระธาตุโบอ่องใกล้ๆแล้วล่ะสิครับ
ที่ผมเห็นด้านหลังนี่คือพระธาตุบอง
แม่ซอเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย
แรกเริ่มเดิมทียังไม่มีสะพานอะไรแบบนี้
ไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไร มีแค่
มีแค่พระธาตุแล้วพวกนี้มาจากไหนครับแม่
เคารพพระธาตุเนี่ย ก็เลยมาสร้างไว้ให้

แต่ว่าแต่ก่อนเป็นสะพานไม้
เวลาเรียนวันสงการวันแรกอะ
หรือว่าวังกลางมีแสงออกในที่พระธาตุเจดีย์นะ

ช่วงสงกรานเนี่ยเหรอครับ คือมี มีแสงออก
เป็นแสงออกมาจากตัวพระธาตุด้านบน

ผมจะขึ้นไปดูด้านใน แม่พาผมเข้าไปได้ไหม จ้ะ

เพราะว่าข้ามสะพานไปไม่ได้น้ำจะแห้ง

คือเป็นแบบเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเป็นกฎของที่นี่
เรื่องข้อห้ามไม่ให้ผู้หญิงเดินข้ามสะพานนี้
เป็นเรื่องที่ชาวบ้านยึดถือจริงจังมากนะครับ
เพราะเคยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้น้ำในบึงรอบพระธาตุแห้งมาแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ขอฝากสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนบ้านโบอ่องด้วยละกันครับว่า
เรื่องของความเชื่อความศรัทธานี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะครับ
ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ถ้ามาถึงที่นี่แล้ว
ก็ต้องให้เกียรติความเชื่อของชุมชนของชาวบ้านด้วยการปฏิบัติตามกฎกันด้วยนะครับ
ยิ่งเดินเข้ามา ใกล้ขึ้นก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงความ ศักดิ์สิทธิ์
ความสงบร่มเย็นนะครับคุณผู้ชม นี่ขนาดเราอยู่แค่ข้างล่างนะ
เดี๋ยวค่อยๆเดินขึ้นไปด้านบน
น่าจะสัมผัสและเข้าถึง
ได้มากกว่านี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน ไป
เอาเรื่องเหมือนกันนะคุณผู้ชม มองจากด้านล่างขึ้นมา
เห็นด้านบนยอดพระธาตุเนี่ย คือคิดว่าคงไม่ได้สูงมากเท่าไหร่
แต่ด้วยความที่ บนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเขาแบบหินๆนะครับ แล้วก็ทางที่เขาทำไว้เนี่ย ก้าค่อนข้างจะยาวแล้วก็ชันเหมือนกัน
ถ้าใครจะมาแนะนำให้ค่อยๆเดินนะฮะอย่ารีบเพราะว่าถ้ารีบแล้วก็ จะเป็นแบบผมหอบรับประทานนะครับผม
พระธาตุโบอ่องมีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงมอญสูงประมาณ หก เมตร สร้างอยู่บนเขาหินปูนเล็กๆ ที่มองลงไปเห็นเป็นบึงบัวกว้างใหญ่ล้อมรอบ เรียกว่าสวยงามใช้ได้เลยล่ะครับ
แต่เหนืออื่นใดที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของคนในชุมชนแห่งนี้ครับ
ถึงแล้วครับคุณผู้ชม บนยอดพระธาตุโบอ่อง
มองข้างล่างขึ้นมาเห็นเนี่ยว่าสวยงามแล้วนะ ขึ้นมาดูใกล้ๆแบบนี้นี่ สวยยิ่งกว่าเดิมอีกครับ
จากด้านล่างเมื่อกี้ก่อนที่จะเดินสะพานข้ามบึงบัวมาเนี่ยข้ามบึงบัวมาเรื่อยๆแล้วก็เดินขึ้นมาน่าจะระยะทางประมาณไม่ไกลมากครับ สาม

ก็จะมาอยู่ที่จุดจุดนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดบนยอดของพระธาตุโบอ่อง
แล้วแม่ซอก็ยืนยันว่าพระธาตุบัวอ่องเนี่ยค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์
ขอไปกราบสักการะพระธาตุบูอ่องก่อนนะครับ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์ โอ้โห แจกเลย ร่วมสนุกกันง่ายๆ ได้ของรางวัลฟรี เพียงตอบคำถามว่า จุดที่อักลงเรือไปที่หมู่บ้านโบอ่องคือจุดใด ฟังกติกาให้ดี เข้า เฟซบุ๊ก รายการโอ้โหไทยแลนด์ กดไลค์เพจ กดแชร์คำถาม แล้วตอบคำถาม
ดงความคิดเห็นใต้โพสต์พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์

ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจทีมงาน
รับไปเลยเสื้อยืดสองตัวพร้อมกระเป๋าผ้าหนึ่งใบจำนวนห้ารางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน พศสองพัน